เมื่อวานนี้นายเปรมชัยกับพวกก็ไปที่สภ.ทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
ก็ไปพบกับพนักงานสอบสวนก่อนกำหนด
ดังนั้นไปแล้วเมื่อวาน ห้า มีนาคมก็ไม่ต้องไปแล้ว

เปรมชัยโดนไปสิบเอ็ดข้อหา
ส่วนพวกของนายเปรมชัยอีกสามคนโดนไปคนละเก้าข้อหา
ดังนั้นไทยรัฐนิวสโชว์คืนนี้เราจะมาไล่เรียงนะคะว่า
พยานหลักฐานต่างในการดำเนินคดีนายเปรมชัยและพวก
มีอะไรบ้างที่เป็นพยานหลักฐานที่สำคัญเกี่ยวข้องกับการยิงเสือดำนะคะ
กลับไปค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงค่ำของวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นายวิเชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรฝั่งตะวันตก
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มนายเปรมชัยพร้อมพวก
จับได้ที่จุดตั้งแคมป์กลางเต็นต์พักแรม
อยู่ติดถนนลำรองริมป่าห้วยชิตำบลชะแลอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี
เนี่ยค่ะ ภาพข่าววันที่เข้าไปจับกลุ่มคือนายเปรมชัยกับพวกเนี่ยล่าสัตว์เพราะเจอหลักฐานเป็นซากเสือดำซากสัตว์ป่า
หลักฐานต่างๆเรามาดูกันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องแรกเนี่ยเป็นจะเป็นการจำลองสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดเหตุ ห้า จุด
เล็ง ถัดไปทางซ้ายประมาณ เจ็ดจุดห้า เมตรไปเจอปลอกกระสุนอยู่จำนวนหนึ่ง อืม
จุดต่อมาค่ะเยื้องไปทางด้านขวาประมาณสามเมตรไปเจออุจจาระมนุษย์อยู่หน้ารถของคณะ
ของนายเปรมชัยนี่แหละอยู่ห่างจากจุดที่พบเสือดำ สิบหกจุดสอง เมตร
อีก ยี่สิบห้าจุดเก้า เมตรไปเจอรอยกระสุนที่ก้อนหิน
จากจุดเดียวกันที่พบเสือดำ
เลยไปทางขวาเล็กน้อยสิบสามเมตร
ไปเจอรอยกระสุนที่เถาวัน
แล้วก็เยื้องมาทางขวานะคะ
ห่างจากจุดที่พบเสือดำเก้าเมตร
จุดนี้เนี่ยเป็นจุดชำแหละเสือดำเนี่ยค่ะ
เราทำภาพกราฟิกจำลองจุดเกิดเหตุให้คุณผู้ชม
นึกภาพออกแล้วก็เห็นกันชัดนะคะ

ภาพมุมสูงจะเห็นจุดต่างๆ สิบห้า จุดด้วยกัน
ที่นายเปรมชัยพร้อมพวกไปตั้งแคมป์กลางเต็นต์กันอยู่
จุดแรกเบอร์หนึ่งนะคะเป็นจุดจอดรถ
แลนด์ครูเซอร์ของนายเปรมชัย
จุดที่สองหมายเลขสองนะคะที่อยู่หน้าจอ
เป็นจุดเต็นต์นอนของลูกน้องนายเปรมชัย
จุดที่สามเป็นจุดเต็นต์นอนของนายเปรมชัย
จุดที่สี่เป็นจุดกลางผ้าใบวางของใช้ต่าง
จุดที่ห้าเป็นจุดที่นายเปรมชัยพร้อมพวกถูกเจ้าหน้าที่ตรวจค้นค่ะ
ส่วนจุดที่หกเป็นจุดวางหม้อต้มหางเสือดำ
อยู่ใต้ผืนผ้าใบหลังจากล่าเสือดำมาได้
จุดที่เจ็ดเป็นจุดวางโต๊ะพับวางอุปกรณ์ต่างอยู่ใต้ผืนผ้าใบนะคะ
จุดที่แปดคือกองไฟค่ะที่ลูกน้องของนายเปรมชัยจุดไฟ
จุดที่เก้าเป็นจุดที่พบกระดูกเสือดำที่อยู่ภายในลำทานน้ำ
จุดที่สิบเป็นจุดที่พบลำไส้ใหญ่ของเสือดำ
จุดที่สิบเอ็ดเจอถุงใส่หนังเสือดำ
จุดที่สิบสองเป็นจุดที่เจอกระเป๋าใส่กระสุนปืนนะคะ
ส่วนจุดที่สิบสามเป็นจุดที่พบปืนไรเฟิลและปืนลูกซองแฝด
จุดที่สิบสี่เป็นจุดที่เจอซากเสือดำชำแหละน้ำหนัก สิบจุดหก กิโลกรัม
ส่วนจุดที่สิบห้าเป็นจุดที่เจอกระเป๋าใส่ปืน
นี่เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นเป็นลักษณะของภาพมุมสูง
นะคะ หลักฐานจุดจำลองการยิงเสือดำทั้งหมดนี่นะคะ
คุณผู้ชมคะทางชุดพญาเสือเขาลงพื้นที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็มอบให้กับตำรวจในการประกอบสำนวนคดีเรียบร้อยแล้วค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
สำนวนคดีคืบหน้าประมาณร้อยละเก้าสิบแล้วนะคะ
คาดว่าจะสรุปสำนวนส่งฟ้องได้ภายในเดือนมีนาคม
ยืนยันว่าไม่ได้เตะถ่วงไม่ได้ล่าช้าอะไร
ก็ทำทุกอย่างตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมาย